ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวต่อเนื่องนะคะ
ก็จะมีคลิปเหตุการณ์ที่หนุ่มวินมอเตอร์ไซค์ถูกรถบัสเนี่ย
ชนขาขาดที่หน้าสวนอุตสาหกรรมโรจนะประตูบีเมื่อวานนี้
แล้วภาพค่อนข้างหน้าหวาดเสียวเลยทีเดียว
ล่าสุดอาการของหนุ่มรายนี้ดีขึ้นค่ะ
เขาบอกว่าขาข้างซ้ายมีสัญญาณว่าน่าจะต่อติด
แต่ยังไงแล้วเนี่ยข้างขวาเขาบอกว่าคงไม่มีทางกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะคะ
แฟนสาวซึ่งท้องห้าเดือนก็เลยวอนพลเมืองดีหน่อย
บอกว่าถ้าใครมีกล้องหน้ารถหรือใครเห็นเหตุการณ์ช่วยส่งหลักฐานมาให้หน่อยนะคะ

โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดตามความคืบหน้าจากอุบัติเหตุรถบัสรับส่งพนักงาน
ขับไปชนกับรถจักรยานยนต์รับจ้างบริเวณสามแยกหน้าสวนอุตสาหกรรมโรจนะประตูบี
ถนนโรจนะฝั่งขาเข้าช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบสาม ตำบลคานหาม อำเภออุทัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้นายฉัตรชัยสุนทรพฤกษ์อายุ ยี่สิบหก ปี หรือในเค้กคนขับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ ขาขาดทั้งสองข้างเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายนะคะ โดยล่าสุดเนี่ยก็ยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลการุณเวชนวนครอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ซึ่งนางสาวนิพาพรจันยนัยอายุ ยี่สิบห้า ปีภรรยาสาวพร้อมด้วยญาติๆของนายฉัตรชัย
ยังคงไปเฝ้าดูอาการนะคะซึ่งยังคงรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู
ได้ทำการต่อขาซ้ายไว้ แล้วก็ต้องรอดูอาการถึงวันจันทร์ ก็ถึงจะทราบนะคะว่าตกลงแล้วสามารถใช้ขาซ้ายได้ตามปกติหรือไม่ ส่วนขาด้านขวาเนี่ยไม่สามารถต่อได้ เพราะว่าแผลบริเวณแผลเนี่ยถือว่าแหลกละเอียดเลยนะคะ แล้ววันนี้มีเลือดไหลออกมา
ก็เป็นสัญญาณว่าไม่มีเลือดคั่งเสียไม่มีเลือดอุดตันอยู่ภายในแผล
เบื้องต้นอาการอื่นสามารถตอบสนองและพูดคุยกับญาติที่มาเยี่ยมได้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทางภรรยาเขาก็เลยวอนผู้ที่เห็นเหตุการณ์
หรือว่าคนที่ขับรถในบริเวณที่เกิดเหตุถ้ามีกล้องหน้ารถ
หรือว่าอยู่ในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะช่วยนำมามอบให้หน่อย
เพื่อจะนำไปต่อสู้คดีเพราะเธอก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคู่กรณีจะว่าอย่างไร
กลัวว่าสามีจะต้องเสียขาไปฟรี
ค่ะ เขารู้สึกตัวคุยได้ปกติอะค่ะ คือเมื่อเช้าคุณหมอเขาก็มาเปิด
เปิดผ้าพันแผลแล้วก็จะขาข้างซ้ายที่คุณหมอ
เอ่อต่อให้อะค่ะ คือตอนเนี้ยขาเขาเริ่มมีเลือดไหลแล้ว
ก็คือเป็นปฏิกิริยาที่ดีว่าเลือดไม่อุดตันอ่า
ขายังอาจจะสามารถใช้งานได้ครับแต่ว่าข้างซ้ายก็คือเอ่อ
ข้างขวาเนี่ยไม่รอดแล้ว ก็คือ มีโอกาสห้าสิบห้าสิบอะค่ะ
ต้องรอสองสามวันอะไรอย่างนี้ถึงจะรู้ว่าขาข้างซ้ายจะใช้งานได้ไหม
ที่เห็นเหตุการณ์ก็คือเขาจะอ่า
อยากจะมาเป็นพยานให้แต่เรื่องหลักฐานที่เป็นภาพกล้องวงจรปิด
หรือว่ากล้องหน้ารถแบบนี้ค่ะคือเรายังไม่สามารถตามได้
อยากจะขอความเห็นใจอะค่ะว่าถ้าใครมีภาพกล้องวงจรปิด
กล้องหน้ารถยนต์นะคะ ค่ะส่งภาพมา ได้นะคะหรือว่าจะส่งไปที่สถานีตำรวจก็ได้

ของเราเนี่ยนะคะก็ลงคลิปข่าวนี้เหมือนกัน
ปรากฏว่ามีคนมาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยถามถึงเลขบัญชีนะคะ
เพราะว่าอยากช่วยเหลือเห็นใจที่ต้องประสบอุบัติเหตุจนขาขาด
ซึ่งในคลิปเหตุการณ์ก็จะเห็นด้วยนะคะ
ว่าในเค้กร้องไห้โฮตลอดเวลา
บ่นว่าห่วงภรรยาห่วงลูกในท้องจะอยู่ยังไง
เพราะจากนี้ตัวเขาเองเนี่ยคงทำมาหากินต่อไม่ได้แล้วค่ะ
ถ้าหากมีผู้ใจบุญอยากจะช่วยเหลือทั้งครอบครัวนะคะ
ก็นี่แหละค่ะโอนเงินช่วยค่ารักษาพยาบาล

ธนาคารกรุงไทยสาขานิคมอุตสาหกรรมโรจนะ

ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอในเวลานี้ค่ะ